มาดูเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นย่านรังสิต
คือไปดักรอคู่อริที่หน้าบ้านเลยนะ
แล้วก็ประกาศศักดาด้วยการยิงปืนขู่
ไม่กลัวเลยว่าชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย
จะได้รับผลกระทบได้รับอันตรายไปด้วย
ไปดูการประกาศศักดาแบบผิดๆของพวกเขากันนะครับ
โอ้โหยิงปืนขู่ประกาศศักดาแล้วดูสิคุณ
เมื่อกี้เหมือนใช้ท่อนเหล็กหรืออาวุธมีดเนี่ยโอ้โห
สีไปกับพื้นแบบนี้ให้เกิดประกายไฟ
แล้วก็ท้าทายด้วยมาดิมาดิอะไรเนี่ยนะครับ
โอ้โหเหตุการณ์แบบนี้คือมีอาวุธด้วยนะ
มันอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับ
ในคลิปนี้มีการยิงปืนกันหนึ่งนัด
แล้วก็ทางคนที่ถ่ายคลิปก็คือกลุ่มวัยรุ่น

ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านคู่อบริ
ก่อนที่หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นจะควักปืนออกมา
ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วก็เบิ้ลเครื่องหนี
ขณะที่เบิ้ลเครื่องเนี่ยแหละฮะโอ้โห วัยรุ่นตัวดีนี้
ลากมีดเป็นมีดขอดาย่าไปตามพื้นถนนด้วย
เกิดเป็นเสียงและเป็นประกายไฟแบบเมื่อกี้นะฮะ
แล้วก็มีการตะโกนท้าทายบอกก็ออกมาดิออกมาดินะครับ
แล้วก็ระบุข้อความประนามวัยรุ่นแก๊งนี้บอกว่า
ดูสิ่งที่ทำยิงปืนลากอาวุธไปทั่วถนน

คนกลุ่มนี้จะรับผิดชอบไหวไหมจะทำอย่างไร
ในรูปมีแต่ถืออาวุธจะไปรบกับใคร

เกิดตายขึ้นมาเนี่ยเพื่อนเสียใจอย่างมากก็แค่สามวันเอง
หลังจากนั้นเพื่อนหรือคนอื่นเขาก็ลืมไปหมดแล้ว
ไม่มีใครมาสร้างรูปปั้นสันเสริญความกล้าหารหรอก
ไม่มีใครมาสร้างรูปปั้นเมื่อกี้นะที่เห็นเป็นภาพถ่ายนะ
ถ้ายืนต่างนานาจะสร้างรูปปั้นแบบนั้นให้เหรอ
ไม่มีนะครับถ้าสาบแช่งก็คงมี
ฝากตามตัวด้วยนะครับถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
แฮชแท็กวัยรุ่นรังสิตนะฮะ
มีความเห็นชาวเน็ตที่เข้าไปแสงความคิดเห็นโอ้โห
พากันนะตำหนิพฤติกรรมของวัยรุ่นแก๊งนี้
และที่สำคัญอยากให้ตำรวจครับ
ตามตัววัยรุ่นแก๊งนี้มาดำเนินคดีให้เข็ดหลาบ
เพราะว่าถือว่าผิดกฎหมายชัดเจนนะครับอุกอาจ
แล้วก็พกพามีดและปืนรวมทั้งยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
อย่าปล่อยให้ชาวบ้านโดนลูกหลงก่อน

และที่สำคัญมันต้องประสานไม่ให้เกิดความรุนแรง
กันในชุมชนกันในสังคมนะฮะ ค่ะจาก